ตุการณ์นี้อีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะขับรถขับราโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ามอเตอร์ไซค์นะคะคืออันเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนขับขี่เนี่ยมีความพร้อมค่ะแต่ว่าถนนหนทางเนี่ยมันเกิดไม่พร้อมอย่างกระทันหันเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมพอน้ำท่วมปุ๊บคอสะพานขาดคุณตาท่านนี้ค่ะอายุหกสิบสี่ขี่
ขาดลึกไปถึงเจ็ดเมตรค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยคือมุมมองที่สูงลงไปเจ็ดเมตรนะคะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ตรง ก้นน้ำก้นคลองนะคะ
แล้วก็คนคนที่ตกลงไปไม่ได้รับบาดเจ็บนะคุณตาเมงเนี่ยนะคะ
คุณตาเล่าว่าประมาณหกโมงครึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากบ้านญาติจะไปที่บ้าน
พอมาถึงสะพานก็ขี่ไปเรื่อยค่ะ
จนกระทั่งเห็นอีกทีระยะสองเมตรเอ้าคอสะพานขาดแต่ว่าเบรกไม่ทันแล้ว
ก็เลยตกลงไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์
คือคุณตาบอกว่าคิดในใจตอนแรกตายแน่ตายแน่นะคะแต่โชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
คุณตาก็พยายามปีนซากไม้เนี่ยค่ะแล้วก็กิ่งไม้ตรงนี้ขึ้นมา
หลังจากนั้นก็เดินไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
เห็นแล้วก็คือถ้าเราตกลงไปก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะคะแต่คุณตาขึ้นมาได้ค่ะนะคะเนี่ยค่ะ
กู้ภัยของอบตเชียงทองตอนนี้ไปช่วยกันกู้รถมอเตอร์ไซค์คุณตาขึ้นมาจากคลองแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวเข้าไปถามชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเนี่ย
พูดถึงเรื่องของสิ่งลี้ลับของสะพานแห่งนี้นะคะ
คือบางคนบอกว่าตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นสะพานไม้แล้วทางราชการก็มาสร้างสะพานปูนแห่งใหม่
แล้วก็พยายามจะสร้างสะพานไม้ตรงนี้ทิ้งค่ะแต่ว่าก็มีเรื่องลี้ลับบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะรื้อได้
บางคนก็พูดถึงบอกว่าไม่อยากจะผ่านตรงนี้ตอนกลางคืนนะคะเพราะว่าสะพานไม้เนี่ยทำจากต้นไม้ขนาดใหญ่
ชาวบ้านก็ทำพิธีตั้งศาลเพื่อกราบไหว้กัน หลายคนก็พูดถึงประสบการณ์แปลกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอสุนัขสีดำตัวใหญ่เท่ารถกระบะยืนขวางหน้ารถ
บางคนก็บอกว่าเคยเจอนะคะผู้หญิงแก่นะคะใส่ชุดสีขาว ใบหน้าใหญ่มากเท่ากับสะพานคือก็ก็ มีประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังหลากหลายแตกต่างกันออกไป ค่ะ โอ้โฮ
ลึกนะคะ สูงมากค่ะจริงหลายคนอาจจะไม่โชคดี
เหมือนคุณตาดีที่หนึ่งคุณตาใส่หมวกกันน็อก
และสองอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
หมั่นตรวจสอบจริงว่าสะพานแต่ละแห่งของชาวบ้านของชุมชนเนี่ย

เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มีอะไรอาถรรพ์เนี่ย

จริงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
กรณีรถตกน้ำรถตกถนนรถตกคลองเยอะมากจริงนะคะ
แล้วก็สาเหตุส่วนหนึ่งเลยก็คือ
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีป้ายบอกที่ชัดเจนนะคะ
ไฟก็ไม่ส่องสว่างตรงนี้ก็สำคัญจริงค่ะ